ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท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
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ร้องได้ให้ล้าน สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังชมไทยรัฐทีวีอยู่นะครับช่อง สามสิบสอง ทั่วประเทศเลย
วิต

ที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกฤทธิ์จริง

จะได้ไปรักษาตัวเอาตะก้อยไปด้วย

รายการของเรามาแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นความหวังของทุกคนค่ะ
แล้วก็ตอนนี้อยู่กับพี่อุ๊
นี่ก็เป็นอีกคนนึงเลยที่เห็นรายการเรา

เป็นโรคเนื้องอกในมดลูก

ป่วยจนเราทำมาหากินเลยไม่ได้อะ
พาราต้องกินทุกทุก

บางครั้งวันหนึ่งถึงสิบห่อ
ถ้าใช้ทั้งวันทั้งคืนเลยจะตก สี่สิบ แผ่น
บางครั้งไม่มีตังค์ซื้อผ้าอนามัยหรอก
ใช้วิธีเอาผ้าถุงมาพับ

เพื่อที่จะซับเลือดที่มันไหลตลอดไง
คืนนึงผ้าถุงห้าผืน

ใช้สายฉี่อยู่ประมาณเดือนหนึ่งเต็มๆ

กลัวเขาถามว่าป้าเป็นอะไร

แล้วป้ามาทำงานทำไมอะไรอย่างนี้

แต่ตอนนี้ฉันจะทำเพื่อตัวฉันเองบ้างแล้ว
เพราะฉันก็ทนกับความทรมานมานานเหลือเกิน

ความเจ็บความปวดของฉันตรงนั้นมันจะหมดแล้วล่ะ

เมื่อรักกันก็เชื่
เมื่อรักคืนก็ช้ำ
แต่เหตุไฉน
ใจยังไม่จำ
ว่ารักเธอ
ให้เจ็บทุกที
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท

ยินดีพี่โอยินดียินดี
มาพบกับเธอเลยนะครับคุณอุ
เลือดออกหมดตัวแต่หัวใจยังสู้ครับ

ให้ล้าน

ร้องได้

ยวซะเลย ไม่มี ไม่มีวันไหนเลยที่จะไม่ดี สักวันหนึ่งเลย วันเดียวก็ไม่มี

สองหมื่นเนี่ยให้คุณก้อยไปหาหมอได้ไหม

หมอเช็คเช็คอย่างละเอียดว่าจะทำอย่างไรดี
เพราะตอนนี้ผมดูแล้วลักษณะกล้ามเนื้อยังใช้งานได้
เพียงแต่ว่าระบบสั่งการมันยังอาจจะสับสนยังสั่งไม่ได้
แต่ยังงอยังบังคับได้
แต่เพียงแต่ว่ามือกำไม่ได้เขียนหนังสือไม่ได้
บังคับได้ไม่ละเอียดใช่ค่ะแต่ว่าผิวเผินได้
ถ้าได้หนึ่งแสนบาทเนี่ยรักษาได้ทุกคน

ก็อยู่ที่คุณอู้คนเดียวเลยนะเนี่ย

เอาละครับมาฟังไปพร้อมกันเลย

เพลงที่มีมูลค่าหนึ่งแสนบาทเพลงที่หกนะครับ
นี่คือเสียงเพลงมูลค่าหนึ่งแสนบาทของพี่อุ
ฟังไปแล้วเป็นไงกันบ้างคุณอู๋ไหวไหม

สู้อยู่กับมันให้ได้ ใช่ แต่ต้องสู้แบบรอบครอบนะมีสตินะพี่อู

ตอนนี้มันต้องมารวบรวมสมาธิกันก่อนว่าไอ้เพลงเมื่อกี้ที่ฟังเนี่ยถ้าจะร้องร้องได้ไหม

เคยได้ยินหรือเปล่ารู้จักเพลงนี้ไหม
รู้จักนะคะแต่การร้องนี่ไม่น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์

มันจะคุ้มค่ากับการเสี่ยงของเราไหม

ถ้าเราจะเป็นนักสู้เราต้องกล้าเสี่ยงนะคะ
ตอนนี้ตัดสินใจให้ดีนะครับ
แค่คำตอบแรกนี้ก็จะได้รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
นักสู้ชีวิตของเราคุณอู๋ครับ
คุณตัดสินใจว่าจะสู้หรือจะหยุด

สู้ค่ะ สู้ เอาล่ะ
เมื่อตัดสินใจสู้แล้วก็ต้องสู้กันให้เต็มที่นะครับ
คุณอุ๊มีสิทธิ์ใช้ได้สามตัวใช้ไปแล้วสองตัว
เหลืออีกหนึ่งตัวจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ทางเดียวที่จะรอดจากเพลงนี้ไปได้นะครับ
อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือต้องเลือกเปิดออกมาแล้วให้เป็นเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้เหลือใช้ได้อีกหนึ่งแผ่น
เลือกไปแล้วคือแผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สาม

แพนไหนครับ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมีจริงสิฟ้าต้องมีตา
แผ่นที่สองก็คือ
ไม่ใช่เปลี่ยนเพลงนะครับ
ไม่ใช่ร้องผิดได้หนึ่งคำ

ถ้าผมจะบอกอะไรคุณ คุณต้องรับได้นะ

บอกแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมีจริง มีจริงครับ ฟ้าต้องมีตา สิ่งศัก

เป็นไปได้รับแล้วหนึ่งแสน

ปล่อยมันออกมาพี่อู๋ รู้สึกยังไงบ้าง ดีใจ
แล้ว

ไปด้วย
ข้ามไปเลยได้แสนนึงรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะก้อย

ไม่รู้จะพูดยังไงดีใจมากครับ
ดีใจจังเลย
ตอนนี้ มาถึงเพลงที่เจ็ดครับ

ถ้าทุกคนพร้อมอินโทรเพลงที่เจ็ดมาครับ
เสียงช่างไพร้อเสียนี่กะไร
มูลค่าสองแสนบาทสำหรับอินโทรนี้

ครั้งนี้ต้องตึกตรองอย่างดี
ความเสี่ยงมีเยอะอยากให้ได้ตังค์ไปเพื่อรักษาตัวเอง
ถ้าคิดว่าความเสี่ยงน้อยจึงค่อยเล่น
ถ้าคิดว่าเสี่ยงเยอะแนะนำให้หยุดนะคะ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่เจ็ด

คุณจะสู้หรือคุณจะหยุด
ถูก

คุณจะสู้หรือคุณจะหยุด

เย็นมาก
โซ่มั้นโซ่
นี่คือพี่โอ

สติเยอะเยอะร้องไปจนกว่าดนตรีจะหยุดนะครับ มาถึงเพลงที่เจ็ดนะครับ
มูลค่า สองแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่เจ็ด เพลง มาครับ

เถิดที่เกิดเป็นไทย มิ
นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกา

นามให้ว่าสยามเมืองยิ้มเราควร
ใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อย
มาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม
ข้ามเขตข้ามคลองที่น้ำคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยาม
เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ
เรื่องชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ
ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน
คนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาล
แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน
นั่นแน่ รัก
คนไทยรักชาติและศาสนา
เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย
ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน
สยามใจบุญ
ยังยิ้มเสมอ